ดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อที่พระนครศรียุธยาหน่อยนะครับ
เมื่อวานช่วงเย็นมีผู้ชายคนนึงเข้ามาทำที่เหมือนกับมาซื้อของทั่วไปนี่แหละ
อยู่ดีใช้มีดเนี่ยไปจี้ไปจับตัวพนักงานเพื่อจะเอาเงินนะฮะ

ดิ

ปล่อย ปล่อย อ้วนปล่อย อ้วนปล่อย ปล่อยไป
ไม่เกี่ยวไป ไม่เดือดร้อนมึงด้วยเนี่ยมึงไม่เกี่ยวไป อ่านี่ฮะ

มาต่อคิวเนี่ยต่อแถวเนี่ยบอกกับเพื่อนที่อยู่ข้างนอกบอกจะมาซื้อบุหรี่
อ่ามีงงมีเงินมานี่นะครับ
แล้วจะพ้นมุมกล้องไป ตรงนี้เนี่ยหายไปสักแค่ยี่สิบวินาที
ผู้ชายคนนี้เนี่ยโผล่มาอีกทีจับพนักงานคนหนึ่งเอามีดจี้คอแล้วเข้าไปหลังเคาน์เตอร์แล้ว
ก็คือที่ท่านดูตอนแรกนี่เห็นไหมฮะ มีพนักงานคนหนึ่งถูกจับเป็นตัวประกันเอาไว้แล้ว
นี่ประมาณหกโมงครึ่งนะฮะของเมื่อวานนี้นะครับร้านสะดวกซื้อ สาขาท่าหลวงที่ตำบลจำปาอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่เพื่อนของเขา พอเพื่อนเห็นก็เลยเดินเข้ามาถามเรียกชื่ออ้วน บอกทำอะไรเนี่ยอ้วนทำอะไรนี่กดโทรศัพท์ด้วยเห็นไหมฮะอ่า
กล่อมบอกมาทำแบบนี้ทำไมนี่เพื่อนมากันเนี่ยฮะ เพื่อ
ให้ตำรวจมา นี่เพื่อนถามเป็นไรอ้วน มาทำแบบนี้ทำไม แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวฮะ
ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุนี่ตอนนั้นเขาก็เริ่มปีนออกจากเคาน์เตอร์กันแล้วนะฮะ
นี่ช่วงตำรวจมาระงับเหตุนะครับ

สุดท้ายก็ ยอมมอบตัวนะฮะ
ทิ้งมีดปล่อยตัวประกันแล้วก็มอบตัวกับตำรวจ

ผมจะเอาเงินเฉยผมไม่กล้าแล้วผมหนีไม่ทันแล้ว
เภาเจริญอายุสามสิบแปดปีนะครับทุกผู้ชมครับ ก็ทำงานรับจ้างทั่วไปนี่
ถูกจับกลุ่มตัวได้ในที่เกิดเหตุนี่แหละตำรวจก็ให้ทำแผนทันทีเลย
นี่นะครับ สาเหตุจากการสอบสวนเนี่ย
เขาอ้างว่าเขาเครียด เมื่อสามวันก่อนเพิ่งถูกตำรวจสภท่าเรือที่พระนครศรีอยุธยาจับกลุ่มตัวในคดีครอบครองยาบ้า
ถูกส่งตัวไปศาลศาลเนี่ยท่านสั่งปรับ ห้าพัน บาท โทษจำคุกให้รอลงอาญา
ทีนี้ก็เครียดไม่มีเงินนะออกมาเนี่ยแทนที่จะกลับตัวทำงงทำงาน
เขาบอกเขาเครียดเครียดก็ไปไปหายาบ้ามาเสพอีกเจ็ดเม็ดนะฮะ
นี่เมื่อวานเสพยาบ้าไปเจ็ดเม็ด มาถึงร้านสะดวกซื้อตรงนี้บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวเข้าไปซื้อบุหรี่หน่อย
สุดท้ายเนี่ยไปจับตัวพนักงานเขาหวังจะจี้ชิงทรัพย์เลย
ก็ตอนเราทำนั้นเราคิดยังไงบ้างมีความคิด มันวูบเดียว หรือว่าเราคิดมาก่อน ยามากกว่า ที่บ้านเพื่อนหรือว่าเล่นที่บ้านเรา นี่เหรอนี่ครับห้องน้ำตลาดเนี่ยครับ ขายของในตลาด อ่านี่ฮะ
เบื้องต้นนะครับถูกแจ้งข้อหานะครับทุกผู้ชมครับ
พยายามชิงทรัพย์นะฮะโดยใช้อาวุธมีดนะครับแล้วก็เรื่องการเสพยาเสพติดด้วย
ตรวจปัสสาวะเนี่ยปัสสาวะสีม่วงนะครับ ก็ทำแผนเรียบร้อยเลยในที่เกิดเหตุนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับมีกู้ภัยที่มาช่วยระงับเหตุด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงกู้ภัยหน่อยนะฮะ ผมก็เลยสอบถามเขาว่าทำไมพี่ถึงทำอย่างนี้ เขาบอกว่าเขาจะเอาตังไปจ่ายค่าประกันเพราะว่าช่วงเช้าน่ะเขาว่าโดนจับก่อน ช่วงเช้าวันนั้น
ประกันตัวออกมาซึ่งคดีอะไรผมไม่รู้แล้วก็เขาจะเอาตังค์เนี่ยไปใช้ใครสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะเอาตังค์ในในในในเซเว่นเนี่ยเอาไปให้เขา ครับก็เลยผมเลยถามว่าพี่เสพมาไหมอะไรเขาบอกเสพ เสพมาครับ
มีกำนันตะบนจำปานะฮะกำนันเจริญนะครับ
เป็นอดีตกำนันนะอายุเจ็ดสิบปีแล้วบอกช่วงเกิดเหตุอยู่ข้างร้านพอดี
ก็รีบวิ่งไปดูกันคนที่ถูกจับเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านด้วยนะฮะ
ก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กันแล้วตำรวจก็มาระงับเหตุ
สุดท้ายคนร้ายก็ยอมทิ้งอาวุธนะครับ
โอ้โหระทึกทีเดียว จริงค่ะ